อัตลักษณ์ควายไทยหรือความงามของควายมีกล่าวไว้หลายตำราที่เห็นเด่นชัดมาจากจุดขนสีขาวบริเวณใบหน้า
เช่นตาแต้มมีแต้มขาวเหนือหัวตา แบบตาเหี่ยวจะมีดวงตากลมโตหางตายาว หรือตานกเป็ดน้ำจะมีดวงตากลมนูน
แก้มจ้ำแต้มขาวที่แก้มข้างซ้ายและขวาปากคาบแก้วแต้มขาวที่ปากอ้องคอขนและหนังบริเวณใต้คอเป็นสีขาว
ไม่ว่าจะมีหนึ่งอ้องหรือสองอ้องถือว่าเป็นมงคล
รวมถึงข้อเท้าขาวมีขนขาวที่ข้อเท้าหรือแข้ง